พูดถึงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
มีคู่รักในวงการบันเทิงหลายคู่นะคะ
ประคับประคองความรักไปกันรอด
แต่บางคู่เนี่ยก็ไปไม่รอดจนต้องยุติความสัมพันธ์ลงนะคะ
วันนี้เราได้รวบรวมดาราคนในวงการบันเทิงที่เลิกรากันไป
จะมีใครกันบ้างติดตามพร้อมกันค่ะ
เริ่มต้นปีก็เป็นจุดจบของคู่รักที่ดูสวีท
จนใครไม่คิดว่าจะแยกทางกัน
อย่างเมพิชชนาธิ์และเจชนะทิพย์
กับข่าวลือว่าครอบครัวฝ่ายชายไม่ปลื้ม
รวมถึงคู่ของขวัญอุสามณีกับก๊อฟพิชยะ

เพราะเรื่องเงินเงินทองนี่แหละค่ะ

ก็อย่างที่คุยกับแม่สองคนก็เจ็ดสิบถึงแปดสิบล้าน

ก็คือไม่รู้ว่าพูดเล่นหรือพูดจริง

ความรักมันคือเรื่องเงิน
สำหรับเขาเขาคิดยังไงขวัญไม่ทราบ

นอกจากคำพูดเล่นของแม่

ต้องยกให้กับคู่ของตั๊กกะแตนชนลดา

กับนักศึกษาฝึกงานสาวประเภทสอง

ก็คือคุณแม่ลูกสองเป้ยปานวาด
ทิ้งปริศนาถึงหญิงสาวคนหนึ่ง

แม้ว่าเธอจะเครียดจนเข้าโรงพยาบาล

และขอข้ามดราม่าไปเลยล่ะค่ะ

ฟนก็ต้องแฮวเมื่อทั้งคู่ตัดสินใจเซ็นใบหย่า
ส่วนฝ่ายชายก็ขอเริ่มต้นรักใหม่กับแมทพิรณี
กลายเป็นดราม่าสนั่นเมือง
เช่นเดียวกับคู่ของแพทย์นับประพากับเบนท์เรสซิ่ง

ว่าตอนนี้ขอทำหน้าที่แม่ของน้องเรสซิ่งเท่านั้นค่ะ
คงคิดว่าแพททำ

หลังจากที่ได้เห็นอะไรหลายอย่าง
น้องเลือกแล้วว่าน้องจะ เป็นแม่ของเลสเท่านั้น

เท่านั้นค่ะ
ต้นรักต้องเฉาอีกคู่ก็สามีภรรยาบุ๋มปนัดดา

ที่ซื้อเจ๊บุ๋มออกมาตั้งโต๊ะเปิดใจกับสื่อไปหมาด
ว่าเลิกกับสามีที่อยู่กินกันมา ห้า ปีแล้ว
อนาคตของวันนี้เนี่ยบุ๋มยังไม่รู้เลยว่าบุ๋มจะเจอแบบนี้เหมือนกันนะคะ

ไม่มีใครอยากจะให้ชีวิตคู่ล้มเหลว
นอกจากนี้ก็ยังมีคู่ของยิปซีช้อนท็อปจรนกับใบเฟิร์นพิมชนก
ที่ปิดฉากรักกันไปให้แฟนได้ใจหายไปตามกัน
ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว

ยังคงมีความรู้สึกดีต่อกันเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่ค่ะ